ขณะเดียวกันนะคะสื่อต่างชาติค่ะได้นำเสนอข่าวรวมทั้งรายงานข่าวที่คนไทยนะคะเป็นห่วงถึงพระอาการของในหลวงและพร้อมใจกันสวดมนต์ให้ทรงฟื้นจากพระอาการประชวรค่ะ
ประสบกนิกรชาวไทยจำนวนหลายร้อยคนไปร่วมสวดมนต์ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวร
ส่วนใหญ่ระบุว่าทุกคนต่างมาด้วยใจมาร่วมกันสวดมนต์เพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์
หลายคนเดินทางมาปักหลักนอนค้างอยู่ที่บริเวณชั้นล่างของโรงพยาบาลหลายคืนแล้ว เนื่องจากรู้สึกไม่สบายใจ
แต่ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าพระองค์จะต้องฟื้นจากพระอาการประชวรค่ะ
ซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษวัย สี่สิบสอง ปีที่บอกว่า
ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่เป็นห่วง แต่คนไทยทุกคนต่างรู้สึกเป็นห่วงพระองค์
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นหัวใจของคนไทยทั้งชาติ
จึงมาสวดมนต์เพื่อหัวใจของแผ่นดิน
ขอให้พระองค์มีพระอาการที่ดีขึ้นและมีพระราชปฏิสันถานต่อพสกนิกรของพระองค์ได้อีกครั้ง
ประสบกรณิกรชาวไทยทั้งประเทศต่างมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมีพระอาการดีขึ้น
และต่างเชื่อมั่นในกระแสพระราชดำรัฐที่ในหลวงเคยตรัสไว้ว่า
จะมีพระชนมายุยืนนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
เพื่อเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
พร้อมใจกันไปรวมตัวสวดมนต์เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวนแล้ว
ยังมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลด้วยนะคะซึ่งก็คือการติดแฮชแท็ก